เพราะว่าทางภูมิใจไทยพูดถึงเรื่องนี้

แต่ว่าภูมิใจไทยพูดด้วยว่า

มันมีกลไกราคาที่ชัดเจน

เราจะไม่พูดเรื่องที่จะเอาเงิน
งบประมาณแผ่นดินไปทลาย
เอาไปใช้อย่างอื่นดีกว่างบประมาณแผ่นดิน

การขาย นะครับ
กรณีอย่างอุตสาหกรรมอ้อยน้ำตาลทรายเนี่ย

ทุกครั้งเราใช้ระบบกองทุน

แต่ณวันนี้ทำไมมันราคามันตก

สี่สิบสี่ไง อ้าวแหม

ใช้ม สี่สิบสี่ ไปเมื่อวันที่

มันไม่ได้ลอยตัวกลไกของมันนะครับ

ทำให้ราคาอ้อยตกต่ำเหลือเจ็ดร้อยบาท
ถ้าปล่อยไปตามกลไกของการตลาด

พอพระราชบัญญัติอ้อยน้ำตาลทรายเราใช้มา สามสิบห้า ปีแล้ว

แล้วก็ไปกู้ธกสโดยมีกองทุนไปค้ำประกัน

ภายในประเทศกิโลละห้าบาท

ขึ้นมาแต่พังทลาย

พระบัญญัติอ้อยน้ำตาลทรายมาตรา สิบเจ็ด วงเล็บ สิบแปด

คนที่เอาน้ำตาลไปเป็นวัตถุดิบ

ที่เป็นโรงงานอุตสาหกรรมต่างที่เกิดขึ้น

เราไม่ก้าวล่วงแต่ ในขณะเดียวกัน ค่ะ
ระบบนี้ปล่อยไปตามกลไกของการตลาดของมัน

เพราะฉะนั้นอย่ายุ่งมาก

นี่เราจะทำยังไง เราเอา profit sharing ที่ทำมา สามสิบห้า ปีแล้วเนี่ย ค่ะ

เราจะเสนอกฎหมายพระบัญญัติกองทุนข้าวขึ้นมา

แต่ยังไม่ได้ทำพระราชบัญญัติ ข้าวทำ

ที่ทำทำมาก็ไม่ได้เรื่องไง นะฮะที่ทำมาก็ไม่ได้เรื่อง
แต่เราจะทำเป็นระบบแบ่งปันผลประโยชน์

เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะ แล้วโรงสี จะได้ สิบห้า อืม อืม
แล้วพ่อค้าส่งออกข้าวสารจะได้สิบ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีการเอารัดเอาเปรียบกันอยู่ในตัว
พ่อค้าขายข้าวสารเอาเปรียบโรงสีโรงสีเอาเปรียบชาวนา ค่ะ
เราจะทำให้ได้ใกล้เคียงมากที่สุด
โดยใช้กลไกของกฎหมายไปกำกับดูแล

และในขณะเดียวกันอ้อยเราก็จะไปแก้กฎหมายใหม่
นอกจากยกเลิกนอกจากเสนอยกเลิกม สี่สิบสี่ แล้วเนี่ย

เสนอกฎหมายใหม่บอกว่าอ้อยไม่จำเป็นต้องทำน้ำตาลอย่างเดียว
ไปทำพลังงานพืชพลังงานอ้อย ไปทำไฟฟ้า ค่ะ
และเอาผลประโยชน์ทั้งหมดมาแบ่งกันระบบ เจ็ดสิบ
ถึงทำมา สามสิบห้า ปีแล้ว เราจะต้องเสนอแบบนี้
เงินมันถึงจะได้เข้ากระเป๋าพี่น้องเกษตรกรอย่างเป็นธรรมไงครับ
ถ้าสมมติเปรียบเทียบเรื่องข้าวเหมือนกันเนี่ยคือของภูมิใจไทยเนี่ยนะคะจะมาแนวเขียนกฎหมายเลย
แล้วก่อนที่เราจะทำมาเป็นนโยบาย
เราคุยกันแล้วที่เราว่างเว้นห้าปีเนี่ย ที่ถูกยึดอำนาจไปเนี่ย ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ คุณ ธีรชัยพรรคอะไรนะคะเนี่ย นะ พรรคภูมิใจไทย

นี่เหลือบมองชื่อพักสามรอบแล้วค่ะ

แต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับมาเพราะว่าถ้าสมมุติพูดถึงกลไกกฎหมาย
ไม่รู้ช้าเร็วและถ้าเขียนแล้วมีสามส่วนเท่านั้นที่ได้
บางคนที่เขาตกหล่นไประหว่างทางของกลไกปัจจุบันและที่ผ่านมา
เขาจะใช้พละกำลังอะไรไหม